เดี๋ยวจะพาไปที่ในชื่อของจังหวัดนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อย ค่ะ

จากนั้นนี่เอาผ้าลงไปเอาผ้าลงไปต้มนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะใส่ลงไป
เขามีวิธีก็คือไปแช่น้ำสะอาดก่อนหนึ่งครั้ง
ก่อนที่จะนำลงใส่ลงไปในหม้อแช่ในน้ำตะบูน

หรือว่าซักกับน้ำปูนใสหรือว่าน้ำสารส้ม
เพื่อเป็นการตกแต่งสีให้มีความเข้มหรือว่าอ่อนน้อยลง
ให้มันไม่สีโดดจนเกินไป
ใช่ครับจากนั้นนำไปตากแดดให้มันแห้งนะครับ
แล้วก็จะได้ผ้ามัดยอมที่ได้เป็นสีธรรมชาติ
จากลูกตะบูนอย่างแท้จริงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ
สีมันจะสวยแล้วก็ลายเนี่ยมันจะเป็นแบบลายหนึ่งเดียวในโลก
เพราะว่าหนึ่งผืนจะมีหนึ่งลายแบบลายเดียว

ก็เหมือนการทำผ้ามัดย้อมเลยค่ะทั่วไป
แต่ว่าใช้สีจากลูกตะบูน
นี่เอาขึ้นมาแบบนี้ก็ไปล้างน้ำไปซักให้เรียบร้อย
แล้วก็ล้างหลายน้ำตากไป

พอขี้ออกมาแล้วแบบนี้แบบนี้เห็นไหม สวยงาม

อยากทำก็ทำได้นะครับ
เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ลองทำผ้ามัดย้อมสีจากลูกตะบูนอีกด้วย
ใครที่ทำไม่เป็นไม่รู้เลยว่าทำยังไง
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขามีวิทยากร
ที่เป็นชาวบ้านที่ผ่านการอบรมการทำผ้า
มัดย้อมมาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด

ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเพราะมันจะไม่มีใครทำเหมือนคุณ

ก็จงภูมิใจมันยากคุณมันยากเอาจริงนะ

แล้วก็เป็นสิ่งเดียวที่มีหนึ่งเดียวในโลก

เฮ้ยมันเป็นงานจากฝีมือของเราเอง

แล้วเราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำผ้ามัดย้อม
จากสีของธรรมชาติด้วย

ไปกันได้นะครับที่จังหวัดตราด
นี่แหละครับที่ชุมชนบ้านท่าระแนะตำบล
น้องคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราด